ก็คือเรื่องของอดีตทหารผ่านศึกท่านหนึ่ง

ทำหน้าที่ในการปกป้องรักษาประชาธิปไตย
รักษาอธิปไตยของชาติรักษาพื้นแผ่นดิน
แล้วก็ไปร่วมรบที่สงครามเวียดนามนะครับ
ปรากฏว่าได้รับบาดเจ็บกลับมานะครับ

ค่อนข้างจะลำบากใช้ชีวิตอยู่ด้วยความยากลำบาก
แล้วก็ที่สำคัญนะครับเรื่องของเบี้ยยังชีพยังได้อยู่นะฮะ
เบี้ยยังชีพจากองค์การฐานผ่านศึกยังได้อยู่
แต่ว่าท่านอยากได้บำเน็ตบำนาน
แล้วก็เรียกร้องมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แล้ว
ตอนนี้ยังไม่ได้ก็เลยขอความเป็นธรรมมานะครับ
ติดตามรายงานจากคุณบงกฎจุ้ยนิ่มครับ
การเป็นรั้วของชาติย่อมตามมาด้วยความเสียสละ
ชายชาติทหารสามารถพลีชีพได้เพื่อรักษาอธิปไตยของชาติ

อดีตทหารผ่านศึกวัย เจ็ดสิบเอ็ด ปี
ที่เคยผ่านสมรภูมิรบในสงครามเวียดนาม

ครั้งนั้นสิบโทอเนกถูกแรงระเบิด
ขาทั้งสองข้างเสียหายอย่างรุนแรง
โดยเฉพาะขาขวาที่ต้องตัดทิ้งทั้งหมด
โทอเนกเล่าว่าเขาภูมิใจที่ได้รับใช้ชาติ

เพราะหลังจากพิการก็ไม่สามารถทำงานได้
ความจนทำให้เขาปรงกับชีวิต

จากสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตสุพรรณบุรี
เดือนละ สามพัน บาท แต่ก็ไม่พอใช้
เขาจึงตัดสินใจทำเรื่องของเงินบำเน็ตบำนานกับต้นสังกัด
ที่มณฑลทหารบกที่ สิบสาม จังหวัดลพบุรี
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แต่จนถึงขณะนี้
เรื่องก็ยังไม่มีความคืบหน้า อยากจะให้ช่วยเหลือ เอ่อเรื่องบำเหน็จบำนาญ เรื่องบำเหน็จบำนาญผม คือ ตั้งตั้งแต่ ละเอ่อปลด มาก็ไม่ได้รับอะไรเลย ครับ
เป็นอยู่ตอนนี้ลำบากมากผมลำบากมาก ผมไม่ต้องการอะไรมาก รับบำเหน็จบำนาญ
จะได้เอาเงินมาใช้หนี้เขาแล้วก็ เลี้ยงชีพอย่างดี
ครับในเงินใช้ในบ้านปลายชีวิตผม

หลังจากสามีพิการก็ไม่สามารถทำงานได้

สามีทำงานทุกอย่างเท่าที่พอจะทำได้
เช่นการเปิดร้านขายของชำเล็ก
ยอดมะขามตัดกล้วยและตัดใบตองไปขายในตลาด
พอมีรายได้ประทังชีวิตไปวัน

หลังคาสังกษีเป็นรูเกือบทั้งหลัง
แต่เธอก็ไม่มีเงินมาซ่อมแซม
ดังนั้นความหวังเดียวของเธอและสามีคือเงินบำเน็จบำนาน
ที่จะทำให้เธอกับสามีหมดหนี้มีเงินใช้ในช่วงบั้นปลายชีวิต
บงกฎจุ้ยนิ่ม ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
นี่แหละครับชีวิตของคนที่เคยผ่านศึกเพื่อรักษาดูแลประเทศชาตินะครับ
ดังนั้นเรื่องของการเยียวยาจิตใจเรื่องของการดูแลสวัสดิการ